ส่วนช่วงนี้จะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีไปสอบถามเรื่องราวของบรรยากาศเกมการแข่งขัน

บรรยากาศ ที่นั่น เป็นอย่างไรบ้างครับในตอนนี้ก่อนที่ไทยจะเจอกับเกาหลีเหนือในเกมชี้ชะตาครับ ครับสวัสดีครับ ครับคึกคักนะครับสำหรับบรรยากาศที่หน้าสนามอัลอาราบีสเตเดียมครับหรือว่าสนามแกรนด์ฮามัดสเตเดียมนะครับแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยวันนี้เป็นวันทำงานนะครับแต่ว่าก็มารวมตัวกันที่หน้าสนามตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับเพื่อที่จะรอคอยฟุตบอลที่จะแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้เนี่ยมาเยอะกันเป็นพิเศษนะครับรวมตัวกันน่าจะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนนะครับแล้วก็จะมีบาง
ส่วนที่เลิกทำงานแล้วก็จะตามมาเชียร์กันด้วยเช่นกันนะครับ
มีทั้งกองเชียร์ผู้ชายกองเชียร์เพศหญิงนะครับ
มากันเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ
น่าจะเป็นบรรยากาศการเชียร์ที่อบอุ่นและคึกคักทีเดียวนะครับ
สำหรับการเชียร์ฟุตบอลในวันนี้ครับ
ครับนอกจากนี้แหละครับสภาพอากาศที่นั่นคาดว่าจะหนาวด้วย
เป็นยังไงบ้างครับหนาวมากแค่ไหนครับที่นั่นในตอนนี้
ครับ วันนี้เนี่ยสภาพอากาศในช่วงเวลากลางวันเนี่ยค่อนข้างจะ เย็นกว่าปกตินะครับ
อากาศนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ
แต่ว่าในช่วงที่ฟุตบอลแข่งขันเนี่ยอากาศจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงที่แข่งขันแล้วเนี่ยอากาศน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มีลมพัดนะครับ
ทำให้วันนี้เนี่ยไม่อากาศไม่ได้เย็นเหมือนทุกวันนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาสองเกมเนี่ยจะมีลมพัดค่อนข้างแรงทีเดียวครับ ครับ
อีกหนึ่งปัจจัยสำหรับเกมนี้ครับก็คือเรื่องของกำลังใจของทัพนักเตะทีมชาติไทย
เกมที่แล้วเราแพ้ญี่ปุ่นมาเกมนี้
โค้ชซิโก้มีการพูดคุยกับเหล่าบรรดานักเตะอย่างไร
เพื่อที่จะปลุกขวัญกำลังใจในการเจอกับเกาหลีเหนือกับเกมสำคัญนี้ครับ

ก็เปิดเผยครับว่านักเตะทุกคนเนี่ยมีความพร้อมมีความมั่นใจ
เพราะว่าเคยเสมอกับเกาหลีเหนือมาแล้วครับศูนย์ประตูต่อศูนย์
ในเกมวันนี้เนี่ยก็ให้นักเตะทำให้เต็มที่
ไม่ต้องสนใจผลของคู่ระหว่างซาอุดีอาราเบียกับญี่ปุ่นนะครับ

เมื่อช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้ไปชมบรรยากาศของการขึ้นรถนักฟุตบอลมาของนักฟุตบอลนะครับ

แล้วก็ดูมุ่งมั่นครับเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ตรงได้เลยทีเดียวครับ
ครับคุณวิลวิทย์ครับได้พูดคุยกับเหล่าบรรดานักเตะไหมครับ

หรือว่ามีการให้กำลังใจกันเองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับนักเตะคือนักเตะเนี่ยจะให้กำลังใจกันเองอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเขาจะไม่ได้สื่อสารออกมาผ่านทางคำพูดนะครับ
เขาจะใช้วิธีการในการคือ
ตอนระหว่างขึ้นรถเนี่ยก็จะมีการร่วมร้องเพลงด้วยกันนะครับ
ทั้งเพลงสะดุดีมหาราชา
ก็หรือว่าเป็นลักษณะของการร้องเพลงอื่นนะครับ

ทำให้สื่อถึงกำลังใจต่างได้พอสมควรเลยทีเดียวครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยทางด้านโคสิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
ก็เชื่อมั่นครับว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะเกาหลีเหนือได้ครับ
ครับ ขอบคุณคุณวีรวิทย์นะครับ
และนี่ก็คือรายงานจากทางโทรศัพท์ส่งตรงมาจากประเทศกาตาร์ก่อนไทยจะเจอกับทีมชาติเกาหลีเหนือ
ซึ่งถ้าดูแล้วโจทย์ของไทยก็คือจำเป็นต้องชนะให้ได้นะครับ
ต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไป

นั่นก็คือญี่ปุ่นที่เจอกับซาอุดีอาราเบียนั่นเองครับ
ติดตามกันได้คู่ไทยกับเกาหลีเหนือครับ
แข่งขันกันในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ